วันก่อนไปเจอรายการตัวแม่นะคะ
อันนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องหัวใจนะคะแต่ว่า

คบมาเก้าปีครึ่งแต่งงานแล้ว

ส่วนเลิกแต่งเนี่ยเห็นบอกว่าเร็วนี้ค่ะ

แต่พูดเรื่องอะไรรู้ไหมคะเรื่องน้องสุนัขค่ะ

เขาเป็นนางฟ้าของเจ้าสีขาว

คนนี้ดังมากนะคะสุนัขตัวนี้ดังมาก

ไปถึงไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังทั้งหมด

คดีนี้เขาก็ยังฟ้องกันอยู่นะคะยังยังแก้กันไม่อยู่
เพราะว่าคนที่เป็นเรียกว่าเจ้าทุกข์เขาก็ไม่ยอมความ
เขาก็เชื่อมั่นว่าคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยทำจริง
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็มีทนายความก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
ล่าสุดหลายคนฮือฮากับน้องลูเทอร์
สุนัขนำทางหรือว่าสุนัขบริการเนี่ยที่เมืองนอกเขาเรียกว่าแบบ
Service dog เหล่านี้นะคะมันมีมานานมากแล้วเกดเคยพยายามจะผลักดันเรื่องนี้สัตว์มันก็เยียวยาเราและที่สำคัญเราก็ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับสัตว์ด้วยแล้วก็ฝากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนิดนึงว่าถ้าเราให้ความสำคัญนะคะกับสุนัขเนี่ยเราฝึกเขาแล้วเนี่ยลองลอง train เขามาช่วยผู้ป่วยคนพิการเนี่ยเกดว่ามีประโยชน์ ค่ะก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะวันนี้พี่เก๋ออกงานเดี๋ยวคงมา